ก็ต้องวอร์มขยับแข้งขยับขากันหน่อย
จะได้สดชื่นแจ่มสายตื่นไปโรงเรียนทัน

ในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเปิดเทอมกันแล้ว

เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งที่หนึ่งโรงเรียน

นี่แหละครับคือสีสันครับของน้องนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับ
โรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทองครับ
กำลังออกกำลังกายผ่อนคลายจากการเรียนอย่างสนุกสนานนะครับ
ส่วนคุณครูเนี่ยก็นำเต้นโบกซ้ายโบกขวาอย่างสนุกเมามันดูคนนี้ดิ
นี่ ว้า
เขาบอกว่าทุกสัปดาห์นะครับหลังเคารพทงชาติเนี่ย
คุณครูก็จะนำนักเรียนไปเต้นตามจังหวะเพลงเป็นการออกกำลังกายในตอนเช้า
โดยมีครูเป็นคนนำเต้นแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงอยู่ใกล้นะ

โอ้โหผมว่าแล้วเห็นแล้วนึกถึงตัวเองตอนเด็กใช่ไหม
สงสารน้องเขาไหมที่โตขึ้นมาต้องเหมือนดิฉัน

ยิ้มสิเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของน้องเขาก่อนที่จะเข้าเรียน
เป็นการเรียกพลังเรียกความคึกคักนะครับ

มีช่วงของการกระโดดด้วยเหรอคะอ๋อน้องคนนี้เขาเต้นท่าม้าเหรอคะ
นอกจากจะมีครูไทยแล้วเขาบอกว่ามีครูต่างชาติค่ะ

โอ้โห นี่
ไงคุณครูต่างชาติเขาบอกว่าเต้นมันมาก

ทางโรงเรียนเนี่ยจะมุ่งเน้นให้ในทุกด้านเลย

เข้าไปร่ำไปเรียนนั่นเองครับ

คุณนี่ผ่อนคลายตลอดเวลาอยู่แล้ว

เด็กก็ชื่นชอบเวลาเรียนเราจะได้ไม่เครียดไง

น้องหนูอนุบาล อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี
เห็นแบบนี้แล้ว อยากกลับไป เป็นเด็กจังเลย ค่ะ สำหรับน้องๆหนูๆอนุบาลนะ
หลับกลางวันเนี่ยดีแต่ผู้ใหญ่อย่าไปหลับมาก

เขาไม่มีการซื้อข้าวกินแล้วนะ

ทำนาอยากจะร้องเพลงนี้น้อง
ปลูกข้าวได้ไหมคะ ผมว่าน่าจะไปร้องช่วงอื่นดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นี่ไงน้องทำนาปลูกข้าวจริงนะคะ

ของโรงเรียนบ้านทานปราศาสตร์เพชรวิทยา
สูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ในแปลงนาของโรงเรียนบนเนื้อที่

คุณครูสายสุดาเสนาชัย
ผู้ดูแลนักเรียนนำนักเรียนมาปลูกข้าว

โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริม

ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ

ก็จะเอาไว้ให้กับนักเรียนได้กินกันทั้งโรงเรียนเลย
ซึ่งมีอยู่กว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนนะคะ

ก็จะเป็นลูกหลานชาวนากันทั้งนั้นเลยค่ะ จริงๆทางโรงเรียนเขามีนโยบายของของท้องที่อยู่แล้วเรื่องของการปลูกฝังให้เด็ก รักท้องที่รักพื้นที่ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ เด็กจะจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวในช่วงวัยวัยเด็กด้วยเขาก็อยากให้เขาเรียนรู้ว่า
ชีวิตหนึ่งอย่างน้อยเขาก็เป็นลูกชาวนาเขาควรจะได้สัมผัสด้วย เห็นไหมเป็นวิธีที่ดีนะคะ

บอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาส

เนื่องจากเป็นอาชีพที่เลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ

ทำนาหวานข้าวมาแล้วด้วยค่ะ
เราเคยหว่านน้ำมาก่อนไหม บางทีครับช่วยแม่ อ๋อเราครูสอนให้เราหว่านข้าวมันรู้สึก
ยังไงบ้าง เอ่อเหมือนปลูกฝังนักเรียนให้ทำ
มานะครับไม่ให้ลืมอาชีพของพ่อแม่ ชอบไหม

หลังจากเรียนจบการศึกษาจะนำไปพัฒนา
ให้การเกษตรไทยมีความเจริญ

เห็นแบบนี้แล้วปรบมือดังเลย

เพราะว่าเป็นการทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้คุณค่าของข้าวในแต่ละเม็ดถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่ลืมรากเหง้าของคนไทยว่าเราเนี่ยแหละอาชีพ
เกษตรกรการทำนานี่แหละเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศเลย
อยากกินทิ้งกินคว่างข้าวเนี่ยต้องทานให้หมด

หลายจานด้วย ค่ะ เลยเป็นแบบนี้

เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าทำไมน้องหนูเนี่ยถึง
มีความกล้าที่จะเข้าไปหาทันตแพทย์

บ่ายแบบนี้ช่วงของตลอดกิน
เดี๋ยวจะพาไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป